คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เนี่ยนะคะเป็นปัญหาเรื่องปากท้อง
เรื่องของการแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงจากรัฐบาล
เอาหลังจากนี้ไปเจาะลึกมาตรการต่างๆกันหน่อยละกันค่ะ

อยู่กับอาจารย์สุภาพ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีฮะคุณน้ำ
แข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแก้ปัญหาสินค้าราคาแพงเรื่องหมูแพงไก่แพง แล้วตามนโยบายรถโมบายขายสินค้าราคาถูก
กระทรวงพาณิชย์ โครงการนี้เปิดมาหลายเดือนแล้วครับ
เกือบปีแล้ว ตอนแรกๆก็มีคนบอกว่าเป็นนโยบายผักชีโรยหน้าทำกันวูบวูบวาบ
แล้วกลายเป็นโครงการที่มีความสำเร็จจับต้องได้เป็นรูปธรรม
เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านรองนายก
จุลินลักษณะวิสิทธิ์แถลงข่าวอธิบดีกรมการค้าภายใน
คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็อยู่ในวงแถลงข่าวด้วย
ตอนนี้จะขอพูดคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายใน
คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมหน่อยครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สุภาพครับ ครับ
สรุปผลการดำเนินงานรถโมบายสินค้าราคาถูกเนี่ย
ลองประเมินผลให้ดูหน่อยครับว่า เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไง
ถ้าเรื่องของรถโมบายนะครับเราดำเนินการเนี่ย มาต่อเนื่องเลยนะครับ
ถ้าจำได้นะครับเราเริ่มกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเริ่มดำเนินการ
ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องไหลเรื่อยมาเรื่อยเลยนะครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ก็จะเป็นล็อตที่ที่ที่เราต่างวางแผนไว้นะครับ

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
อันนี้เราลดลดค่าครองชีพไปได้เนี่ย

และทำให้สถานการณ์ราคาเนี่ย ไม่โดดเกินไป
อย่างที่ผ่านมานะครับอย่างเรื่องของผักชีอะไรต่างเนี่ย
ที่ว่าขึ้นไปโลหนึ่งหลายร้อยบาท
แล้วก็มีการเชื่อมโยงจากแหล่งผลิตนะครับจากแหล่งค้าส่งเข้ามา
จำหน่ายในราคาส่งเลยครับ
หมูเองก็ตามนะครับที่ผ่านมาก็ดำเนินการเช่นนั้น

ไกลด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นโครงการที่ที่พี่น้องประชาชน
นะครับก็ให้การตอบรับแล้วก็แล้วก็อยากจะให้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับ
ก็ถือว่าอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชน
ในหมู่บ้านในไซส์งานในเคหะชุมชนนะครับ
เราก็เน้นตรงนี้แล้วก็มีการต้องขอบคุณนะครับ
ในเรื่องของทางกรุงเทพมหานครนะครับ

แล้วก็รวมทั้งการเคหะที่ช่วยประสานงานเอื้อเฟื้อสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆให้นะ ครับครับ
ก็ถือว่า ไปได้ดีนะครับ ถ้าวัด
ถ้าวัดกันเป็นยอดขายหรือปริมาณการขาย
ขายไข่ไปเท่าไหร่ขายเนื้อหมูไปเท่าไหร่ขายไก่ไปเท่าไหร่เนี่ย
รวมแล้วมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ถ้าขายขายกันไปเนี่ยนะครับก็น่าจะมูลค่าเป็นพันนะครับแต่เอาอย่างนี้ดีกว่านะ
เราคงไม่ ไม่ไม่ได้สนใจในเรื่องยอดขายแต่เราสนใจว่าเราช่วยลดภาระค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนได้แค่ มากน้อย แค่ไหน นะครับอ่าอย่างฮ่าฮะ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่าฮะครับ
ต้องต้องกลับเรียนครับว่าอย่างโครงการต่างๆที่กระทรวงพาณิชย์ได้ทำมาในห่วงปีที่แล้วต่อเนื่องจนถึงปีนี้
ต้นปีเนี่ยนะครับมันมีตั้งหลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
ซึ่งเราที่ปีที่ผ่านมาจนถึง เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อปลายปีเนี่ยนะครับ
เราทำไปถึงสิบหกล็อตด้วยกัน อืมครับ นะครับทำไปถึงสิบหกล็อตด้วยกัน
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเราเริ่มกันตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะ
ที่เอารถโมบายเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็ ขอความร่วมมือทางห้างร้านต่างๆ
สามถึงหกสี่ถึงหก ห้าเนี่ยนะครับนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมีสินค้ามาร่วมรายการมากมายนะครับเอาเฉพาะตรงนี้ก็ลดเข้าไป นะหมื่นกว่าล้านแล้วนะ ครับฮะ ฮะคร
พอสถานการณ์คลี่คลายลงมาแล้วปัญหาเฉพาะหน้าที่กรมการค้าภายในกำลังกำลังอยู่ต่อหน้า
ตอนนี้ ที่กำลังจะแก้ปัญหาประชาชนเนี่ยเป็นสินค้าอะไร
ครับนอกเหนือจากการดูแลในเรื่องของสินค้าต่างแล้วนะครับ
สินค้าที่เราติดติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็หลายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำมันนะครับ
แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับนะครับ
ซึ่งหลายหลายสินค้าเองนะครับ
ก็ต้องยอมรับครับว่ามีต้นทุนการผลิตมาจากการเป็นสินค้านำเข้านะครับ
แต่ก็ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการครับที่ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการตึงราคาในช่วงนี้ออกไปก่อน
นะครับอ่านะครับเพราะว่าตอนนี้เองพี่น้องประชาชนเองก็เอ่อเอ่อต้อง
ต้องบอกตรงว่าก็อาจจะตึงมือหน่อยในการใช้จ่ายนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาช่วยกันลดราคาก็
หนึ่งก็เพิ่มยอดขายให้ให้ท่านตัวท่านเองด้วยนะครับ
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือช่วยพี่น้องประชาชนด้วยนะครับครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
แต่ที่ดีที่สุดก็คือเป็นการช่วยกันนะครับ
ท่านอธิบดีฮะเรื่องปุ๋ยเนี่ย
แฟนแฟนรายการเนี่ยเขาถามกันมามาก
เพราะปุ๋ยเนี่ยเป็นต้นทุนการผลิตสำคัญของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา
ปีนี้เนี่ยเขาบอกเกิดมาไม่เคยเจอปุ๋ยราคาเป็นอย่างนี้
ต้นเหตุปุ๋ยมันแพงเนี่ยเพราะอะไร
ต้องเรียนครับว่าสาเหตุการแพงเนี่ยมีอยู่สามสี่ปัจจัย
ปัจจัยที่หนึ่งเลยนะครับปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือว่า ตามนโยบาย
มาจากต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ประเทศที่เป็นผู้ผลิตใหญ่ก็คือ

ซึ่งจีนเองเขาก็มีนโยบายในการดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ก็มีการลดกำลังผลิตไปอะไรต่างนะครับ
มันก็เลยทำให้ปริมาณปุ๋ยในในตลาดโลกเนี่ยลดลงราคา
ก็เพิ่มขึ้นประกอบกับในห่วงที่ผ่านมานะครับ
อินเดียก็ได้มีการเปิดประมูลปุ๋ยล็อตใหญ่นะครับ
ก็ทำให้มีการสั่งซื้อมากนะครับ
ซึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการสั่งซื้อไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับ สถานการณ์เองนะครับของจีนเองก็มีการเก็บสินค้า
ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยไว้เพาะปลูกนะครับเรื่องของปุ๋ย
ก็เลยทำให้ช่วงที่ผ่านมาราคามันก็เลยต้องขยับขึ้นไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสถานการณ์ของเรือ
ซึ่งเป็นวิกฤตการณ์ทั่วโลกไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทย
ที่เรือเนี่ยมีจำนวนลดลงนะครับแล้วก็อ่ามีการอ่า
เขาเรียกคอนเจสนะครับที่ท่าเรือนะครับแล้วก็มีจำนวนน้อย
แล้วก็ค่าค่าระวางเพิ่มขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็มีปัจจัยเรื่องน้ำมัน
มันก็เลยทำให้ ในเรื่องของปุ๋ยเนี่ย
มันมีการปรับราคาขึ้นนะครับเป็นต้นทุนจากต่างประเทศที่มีการปรับราคาขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้กรมค้าในเองก็ยังจะดูแลนะครับ
ไม่มีการให้ให้ราคาหน้าโรงงานขยับแต่อย่างใดนะครับก็ยังคงตรึงราคาไว้นะครับ
แต่ก็เป็นข่าวดีครับว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเทียบในช่วงของต้นปี
นะครับกับเดือนนี้นะครับจากมกราหกห้าถึงกับกุมภาเนี่ยก็มีแนวโน้ม
นะครับราคาแม่ปุ๋ยในตลาดโลกก็มีแนวโน้มลดลงตามลำดับ
นะครับ ก็ถือว่าจีนเองก็เริ่มผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกมากขึ้น
แล้วก็จากที่อินเดียได้มีการประมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ราคาเนี่ย
เริ่มขี้คลายนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยปัจจัยสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับ
เพราะว่าปุ๋ยเองเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นเป็น by-product
Product ของน้ำมันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นต้นทุนค่าขนส่ง
เรื่องของน้ำมันก็มีผลเหมือนกันนะอันนี้ทางกรมก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิด
ถ้าให้ท่านอธิบดีประเมิน ราคาปุ๋ยจะจะลดลงมาเป็นราคาเหมือนกับปกติเนี่ย

ตอนนี้นะครับแนวโน้มก็ก็เห็นแล้วเห็นตัวเลขที่ราคาในตลาดโลกเริ่มขยับลงแล้วนะครับ
ก็คงอีกสักไม่นานนะครับอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อีกสักระยะหนึ่งแต่ต้นทั้งนี้ก็ต้องดูในเรื่องของต้นทุน
ในเรื่องของทางด้านปิโตเลียมด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูใกล้ชิดนะครับ
ครับครับเอาล่ะครับก็เป็นความหวังของพี่น้องชาวไร่ชาวนา
ซึ่งเขาเดือดร้อนกันมากคำตอบจากอธิบดีก็อีกไม่นาน
สถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะครับเรื่องราคาปุ๋ย
นี่คือสองเรื่องที่เป็นการบ้านจากท่านผู้ชมรายการของเรา
ได้รับคำตอบจากอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
ขอบพระคุณอธิบดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับเดี๋ยวช่วง